เหลืออีกไม่นานแล้วก็จะได้เตะฟุตบอล
ซึ่งวันนี้จะมีความเคลื่อนไหวของการจับสลาก

แล้วก็ล่าสุดนะครับการประชุมเมื่อวาน

ชุดใหญ่ครับการพูดคุยกับมิรวรรณรายวัช
ก็ยืนยันว่าจะเรียกสี่ผู้เล่นในต่างแดน
ทั้งชนะทิพย์สงกระสินธีรทรบุญมาทัน
ธีรสินแดงดาสามผู้เล่นที่เล่นอยู่ในเจลีก

แล้วก็กวินธรรมสัจจานันทร์ที่ค้าแข้งอยู่กับโอเอชลูเวิร์น

ในเกมช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

รายวัชก็ยังรับปากเลยว่าจะหาผู้เล่นหน้าใหม่
ซึ่งก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปดูฟอร์ม
เราก็จะเห็นนะครับว่ารายวัชนั้นเดินทางไป

เพื่อติดตามดูฟอร์มนักเตะในช่วงต้นซีซั่นครับ
คู่ที่ประชุมกันก็ก็สรุปว่า
ทางโค้ชต้องการที่จะให้เชิญทุกคน
ก็หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องกระบวนการทางทางธุรการ
ที่ที่เราจะต้องทำหนังสือถึงถึงสโมสรต้นสังกัดของนักเตะเหล่านั้น